ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะลงพื้นที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
ไปตรวจสอบราคาสินค้าอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะเสื้อผ้าสีดำนะคะ
พบว่าตอนนี้ราคาขยับขึ้นไปเล็กน้อยแล้วก็มีผู้ที่กระทำความผิดสองรายค่ะ
นายวินิจฉัยแจ่งแจ้งผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าอุปโภคบริโภค
และสถานการณ์เสื้อผ้าสีดำบริเวณตลาดสดเทศบาลสองและตลาดกลางสุวพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
พบว่าเสื้อผ้าสีดำถือว่าไม่ขาดตลาดแต่ราคาขยับขึ้นมาตามความต้องการ
อย่างเสื้อสีดำคอกลมจากปกติราคา แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ก็ขยับขึ้นเป็น หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท
เสื้อขอปกจากราคาสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท ก็ปรับเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อย บาทค่ะ
เราก็ได้มีการประชุมพวกสมาคม เอ่อ เอ่อผ้าผืนนะฮะสมาคมย้อมเอ่อ
สมาคมเอ่ออะไรฮะพวกเอ่อที่กระจายสินค้านะฮะ เอ่อแล้วก็ตอนนี้เอ่อ
พวก supply ปริมาณนะฮะ ของมันก็เพิ่มมากขึ้นนะฮะ
คิดว่าแนวโน้มก็คงจะโอเคผมคิดว่านะครับ
เพราะตอนนี้มีทางเลือกเยอะนะฮะทั้งเอาผ้าไปย้อมปิด อะไรฮะ
เอาเบอร์เอาโบมาโบดำมากลัดผมว่าก็ช่วยได้เยอะ
โดยในรอบสองสัปดาห์ที่ผ่านมาจังหวัดอ่างทองพบผู้ประกอบการกระทำความผิดขายเสื้อดำเกินราคา
หรือขายไม่ตรงกับราคาป้ายสองรายและได้ดำเนินการปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นเงิน สองพัน บาท
ขณะเดียวกันจะกวดขันให้ผู้ค้าติดป้ายราคาแสดงอย่างชัดเจนและจะลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง
ผู้ไม่ให้ผู้ค้าฉวยโอกาสในช่วงเวลาแบบนี้